มาต่อกันที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างคุณผู้ชม

รัฐบาลให้ขยายเรื่องของวงเงิน
การไปลดห่อนภาษีกับมาตรการช็อปช่วยชาติ

นายุทธชัยสุนทองรัตนาเวช

ประธานด้านการตลาดในประเทศสภาอุตสาหกรรม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
จะเสนอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ

แต่ว่าต้องหามรือร่วมกันกับคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนหรือว่ากก
นะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นการขยายวงเงินลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ยจะสามารถกระตุ้น
ขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่ผ่าน
ไทยยังคงใช้ประโยชน์จากภาษีดังกล่าวค่อนข้างจะ
น้อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างจะ
น้อยเหมือนกันหรือว่ามาตรการเองก็ยังคงจูงใจไม่มาก
จึงต้องประเมินข้อมูลร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนภาพรวมของการท่องเที่ยวที่หัวหิน
ตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วหลังจากที่เหตุวางระเบิดผ่านไป
สะท้อนเรื่องของความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวเริ่มดีขึ้น
ช่วง แปด เดือนแรกที่ผ่านมามียอดไทยเที่ยวไทยเติบโตเกือบ แปดสิบ ล้านคนครั้ง
หรือว่าขยายตัวร้อยละสามถึงสี่จึงเชื่อว่าหากจะไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยจะเติบโตได้ตามเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนครั้ง
ขยายตัวร้อยละแปดเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้จะเสนอให้รัฐบาลวางมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะยาวไป
จนถึงปี สองพันห้ามร้อยหกสิบ หรือว่าปีหน้า
เช่นการประกาศวันหยุดยาวเพิ่มเติมช่วงของเทศกาลตรุษจีน
เป็นการกระตุ้นให้คนไทยเที่ยวไทยมากขึ้น
แล้วก็ดึงชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นด้วยครับ